คุณผู้ชมฮะเรื่องของการตรวจหาเชื้อรอไม่ได้นะครับ
ต่อเจ้าหน้าที่ที่จะนำไปใช้กับประชาชน
และต่อประชาชนเองที่จะสามารถตรวจได้เองด้วย
และจำได้ไหมครับปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อของเรา
เริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้ว
มาถึงตอนนี้ยังมีพันธมิตรในการมอบชุดตรวจหาเชื้อ
เพื่อที่จะสมทบไปใช้กับประชาชนครับ
ทางด้านของรองประธานกรรมการบริหาร

พร้อมด้วยรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสกลุ่มธุรกิจสินค้าเวชภัณฑ
แล้วก็เครื่องมือแพทย์บริษัทเบอร์ลี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชน
คุณสุวรรณีผู้นภานนท์นะครับ

ได้ทำการมอบครับมอบชุดตรวจแบบนี้เลย ค่ะ

แล้วก็บอกว่าบริษัทได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ

และการตรวจคัดกรองยังเข้าไม่ถึงประชาชนทุกกลุ่มทุกวัยนะครับ
เพื่อเป็นส่วนช่วยให้ประเทศไทยนั้นผ่านพ้นวิกฤต
ประเภทตรวจน้ำลายนะครับที่มีประสิทธิภาพ
เพราะประชาชนบางคนอาจจะใช้ชุดตรวจแบบ
ทำให้ผลตรวจไม่แน่นอนนะครับ
ทางด้านของเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มสายงานการบริหารส่วนกลางไทยรัฐกรุ๊ป
คุณวัชระวัชรพลก็เปิดเผยนะครับว่า
สำหรับการรับมอบชุดตรวจด้วยน้ำลาย หนึ่งหมื่น ชุด
เราก็เลยตัดสินใจครับที่จะส่งมอบให้กับกลุ่มเส้นได้
ซึ่งเป็นจิตอาสาสู้โควิดจริงเราก็โอ้โห
รับนับถือนะกลุ่มเส้นได้นะที่เขาทำงานกันจริงจังเลยนะเป็นจิตอาสา
แล้วก็ไทยรัฐก็ประสานความร่วมมือ
เมื่อได้รับการติดต่อจากผู้ป่วยติดเชื้อที่ต้องการเตียงต้องการรถไปรับเนี่ย
ไทยรัฐเองก็ประสานกับทางกลุ่มเส้นได้เหมือนกัน
เหมือนว่าทำงานด้วยกันแหละคุณโคกันแล้วฮะในการที่จะช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ
ตัวของคุณวัชระวัชรพลเองก็เคยร่วมบริจาคอาหารและอุปกรณ์จำเป็นสำหรับผู้กักตัวผ่านทางกลุ่มเส้นได้ด้วยนะครับ
ทีนี้ก็ขอเป็นตัวแทนของไทยรัฐกรุ๊ปและพันธมิตรขอบคุณกลุ่มเส้นได้ที่ทำงานจิตอาสาครั้งนี้ด้วยใจ

ด้านของผู้ก่อตั้งกลุ่มเส้นได้ก็ขอบคุณเหมือนกัน
ที่ได้รับมอบสิ่งช่วยเหลือที่จะนำไปให้ถึงแก่มือของประชาชนนะครับ
วันนี้เราได้รับการสนับสนุนจากไทยรัฐจำนวน หนึ่งหมื่น ชุดนะครับ
หนึ่งหมื่นชุดเนี่ยก็จะทำให้เราเบาแรงไปได้เยอะนะครับ
จาก แปดแสนห้าหมื่น ก็เหลือ แปดแสนสี่หมื่น แล้วนะครับ
แต่ละก้าวถึงแม้จะเป็นก้าวเล็กๆแต่เป็นก้าวที่สำคัญ นะครับก็
ก็ต้องขอบคุณไทยรัฐมากจริงครับที่เล็งเห็นความสำคัญของ โครงการนี้นะครับ
ที่จะจัดการเรื่องนี้ได้
ขอบคุณเส้นได้ด้วยนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกหน่วยงานด้วย
รวมถึงจิตอาสาทุกคนด้วยนะครับแล้วก็พันธมิตรทุกท่านด้วย
ทีนี้ฮะยังมีประชาชนที่ถามมาบอกว่าเอ๊ะอยากร่วมสนับสนุนจังเลยนะครับ
ท่านสามารถสนับสนุนผ่านบัญชีเพื่อจัดหาชุดตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ในเบื้องต้นได้นะครับ
นี่เราขึ้นเลขบัญชีหน้าจอนะครับธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาถนนวิภาวดีรังสิต
ชื่อบัญชีนะครับเป็นบัญชีกระแสรายวันชื่อว่าไทยรัฐร่วมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า
เลขที่บัญชีอยู่หน้าจอแล้วนะครับ
เราจะฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ